กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมครับอย่างที่เรียนให้ทราบในช่วงที่แล้วว่าช่วง นี้เนี่ยเรามีหลากหลายอาชีพเสริมมาแนะนำให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่าง ยิ่งเรื่องราวของความเปรี้ยว ค่ะ ใช่ อื
กลิ่นตัวหรืออะไรคะพูดถึงแล้วแบบ อ๋อ มะนาว ไม่ใช่กลิ่นตัว
ถ้ามะนาวจะต้องแบบ น้ำลายแตกฟองเลยไหม เป็นเรื่องของการปลูกมะนาวคุณผู้ชมครับ แค่พูด
เป็นคุณครูท่านหนึ่งที่เกษียณแล้ว แล้วก็ปลูกมะนาวได้ผลอย่างดีเลยทีเดียวที่จังหวัดอุดรธานีครับ ค่ะ
เป็นไงสวนเขานี่มะนาวเพียบเลยนะ คือเขาตั้งใจทำแล้วก็เรียนรู้แล้วก็รู้จริง ค่ะ
มะนาวเนี่ยปลูกยากเหมือนกันนะ ถูกต้องเขาบอกว่าสวนมะนาวบนเนื้อที่หนึ่งไร่แห่งนี้นะครับ
อยู่ในอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับเป็นสวนของคุณลุงเทพพิทักษ์ศรีสมอดีตผู้
อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวแดง และสวนแห่งนี้นะครับเป็นศูนย์ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยครับ
มะนาวในสวนนี้นะครับเขาบอกว่ามีอยู่สามสายพันธุ์คือพันธุนเกล้าพันแป้นพิจิตรและพันแป้นพวงครับ
ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็มีความโดดเด่นแล้วก็แตกต่างกันออกไปนะ อย่างเช่นพันธุ์ทูนเกล้าเนี่ยเป็นมะนาวที่ไร้เมล็ด ลูกใหญ่ให้น้ำเยอะโตเร็วครับ
แล้วก็ติดผลเร็วอีกต่างหากแล้วก็ยังต้านทานโรคอีกด้วย ส่วนพันธุ์แป้นพิจิตรจะมีลูกดกผลใหญ่ปลูกง่ายโตเร็วทนโรคแล้วก็เปลือกหนานั่นเอง อืมค่
ส่วนพันแป้นพวงตามชื่อเลยครับจะให้ผลดกเป็นพวงแบบพิเศษชนิดเรียกว่าเป็นพวงสมชื่อพวงละประมาณ หกถึงเจ็ด ลูกนะครับ
รวมทั้งเปลือกยังบางน้ำเยอะแล้วก็มีกลิ่นหอมเขาบอกว่าพันธุ์นี้เป็นที่นิยมของลูกค้านะครับ
สำหรับการปลูกมะนาวของคุณลุงเทพพิทักษ์เนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจจากอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีคุณอำนาจพการรัตน์
ซึ่งในสวนของท่านอดีตผู้ว่านะครับจะมีพืชผักสวนครัวทุกชนิดแต่ว่าคุณลุงเทพิทักษ์สนใจอยู่แค่อย่างเดียวเลยก็คือการปลูกมะนาว
จึงวางแผนสร้างรายได้หลังเกษียณด้วยการปลูกมะนาว โดยควบคุมเองทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่การหาพันธุ์เตรียมดิน เตรียมปุ๋ย และลงมือปลูกเองนั่นเองครับ ค่ะ
นาวในสวนแห่งนี้นะครับคุณลุงเทพิทักษ์บอกว่ามีทั้งหมด๑๓๐ต้นและให้ผลผลิตได้ดีทุกต้นซึ่งทุกวันนี้นะครับจะมีร้านค้าเจ้าเจ้าประจำหลายลายเลยครับมาสั่งซื้อมะนาวทุกวันทำให้คุณลุงเนี่ยมีรายได้วันละ๓๔๐๐บาทก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับชีวิตหลังเกษียณมีรายได้ทุกวันนะครับเรียกได้ว่าใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความ
สุขแล้ว ก็ได้ทำในสิ่งที่ตนเองรักนะครับ อืม ใช่แล้วอู้เห็นเมื่อสักครู่นี้ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะมะนาวนี่น่าจะน้ำเยอะพอสมควรเลยแหละครับ คือถ้าลูกใหญ่น้ำเยอะแบบนี้ขายดีแน่นอน ขายดีแน่ๆอย่างที่บอกไปว่ามะนาวเนี่ยปลูกยากนะคะแต่ว่าถ้าปลูกได้แล้วรับรองว่าขายดิบขายดีแน่นอนอะ ไปดูอีกหนึ่งอาชีพละกัน คือสำหรับท่านนี้เนี่ยเขาเป็นอดีตทหารในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะแล้วก็ออกจากราชการมาผันตัวเป็น ครับ ครับ อืมครับ

และได้พบกับสละน้ำผึ้งซึ่งเป็น ผลไม้ประจำถิ่นภาคใต้ ค่ะ ใช่แล้วเมื่อนำมารับประทานแล้วมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวถูกปากคนอีสาน กระทั่งปฏิบัติหน้าที่ครบตามกำหนดได้ซื้อต้นพันธุ์สละกลับภูมิลำเนาทั้งหมดสี่สิบต้น ทโอ้โฮ เป็น จุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตแกเลย ครับ อา ดลองเพาะอยู่นานเลยค่ะจนขยายพันธุ์ได้กว่า สองพัน ต้นแล้วตอนนี้จึง ตัดสินใจอืม
จากราชการมาเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัวซะ เลย เป็น สองพัน ต้น เอ อ ใช่ค่ะ หมวดแปรบอกว่าสละทนทานต่อศัตรูพืช ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีกำจัด หรือใช้สารเร่งการเจริญเติบโต แค่ให้ปุ๋ยคอกแบบบ้านๆค่ะ รดน้ำให้ชุ่มก็เจริญเติบโตได้ดีแล้ว ที่สำจาก สี่สิบ ต้น โอ้โ ฮ ต้อง ใช้ความพยายามนะ คัญให้ผลตอบแทนสูงปีละกว่า ห้าแสน บาทเลยทีเดียว เพราะว่าสละน้ำผึ้งเป็นที่ต้อง

น้ำผึ้งที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะคะยังมีอีกรายหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสกลนครนั่นเอง สำหรับเกษตรกรท่านใดที่สนใจอยากจะลองเปลี่ยนชีวิตจากการทำนาไปทำสวนสละบ้างสามารถสอบถามหมวดแปรได้ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ ครับ อ่า เบอร์โทรศัพท์ก็ที่ ขึ้นอยู่หน้า จอนี่ เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ขึ้นอยู่ เลย ค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากอย่างที่ บอกจากสี่สิบเป็น สองพัน ต้น น่ะ ครับโอ้โ ฮ แล้วก็สละนี่ต้องบอกว่าหลายๆคนชอบ
เย็นความรู้ ที่จังหวัดตรังครับ
ไอเดียสุดเจ๋งเลยนะครับเป็นตู้เย็นที่ไม่ได้ใช้แล้วนะ

ต้องเสียบปลั๊ก ไม่ต้องเสียบปลั๊กเพราะมันใช้ไม่ได้
นี่แหละครับตู้เย็นแบบนี้ไม่ใช่ตู้เย็นธรรมดาแน่นอนนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านในอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง
ที่นี่เขาเรียกว่าตู้เย็นความรู้ครับ

ไม่มี แต่มีความรู้หนังสือดีให้ได้อ่านกันนั่นเองครับ
คุณนุชชนาธิ์นุ้ยขาวบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอสิเกา
เจ้าของไอเดียเก๋นี่แหละเล่าว่านำตู้เย็นเก่า
ที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ
แปลงสภาพเป็นตู้เย็นความรู้
โดยจะทำความสะอาดปรับปรุงตกแต่งให้สวยงามน่าสนใจ
ก่อนนำไปวางไว้ที่บริเวณท่ารถร้านค้าและสถานที่ราชการต่าง
เพื่อเพิ่มช่องทางในการส่งเสริมการอ่านให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ยังเป็นการแก้ปัญหาหนังสือเปียกฝนได้อีกด้วย
เพราะว่าไว้ในตู้เย็นแบบนี้ไม่ต้องกลัวฟ้ากลัวฝน

เพราะว่าเดิมนั้นเจ้าหน้าที่จะนำหนังสือไปวางบนชั้นวางโล่ง
ในช่วงหน้าฝนเนี่ยหนังสือต่างก็ถูกฝนสาดบวมเสียหายอ่านไม่ได้
แล้วก็แม้ว่าจะมีชาวบ้านช่วยกันนำพลาสติกมาคลุมให้ก็ตาม
มันก็ยังช่วยไม่ได้อยู่ดีเพราะบางทีฝนมันตกหนักจริง
และแถมบางทีเจอแดดร้อนเข้าไป
กรอบเกลียวเลยครับหนังสือไม่ได้อ่านกันพอดี
เพราะฉะนั้นก็นำตู้เย็นมาใช้แก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็จากแนวความคิดนี้ครับในการนำตู้เย็นเก่ามาทำเป็นชั้นวางหนังสือ
ก็ได้ขอรับบริจาคตู้เย็นเก่าด้วยนะครับมาจากร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่พร้อมกับตั้งเป้าว่าจะนำตู้เย็นความรู้เนี่ย
มีให้ครบสักสิบตู้ให้ครอบคลุมเลยทั่วทั้งอำเภอสิเก่าครับ
จริงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เราไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะคะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่มีตู้เย็นเก่าแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปทิ้งไปทำอะไร
ก็สามารถเอาไว้เป็นตู้เก็บหนังสือที่บ้านก็ได้นะ
ใช่ครับแล้วก็ที่อำเภอสิเกานะครับที่นั่นเนี่ยเขาก็ไอเดียดีไปวางตามจุดต่างๆเป็นที่รอรถบ้าง
พูดคุยกันนะหลายท่านแนะนำมาด้วย
บอกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม
หลายท่านได้เห็นน้องใบตองแล้วก็สบายใจ

สวัสดีครับ